คุณผู้ชมยังจำกรณีลูกเทพได้ไหมคะ

กรณีที่มีวัยรุ่นคนหนึ่งไปไล่ทุบกระจกรถยนต์
ประชดคุณแม่เพราะว่าแม่ไม่ยอมให้เงินมาซื้อบิ๊กไบท์

คราวนี้เกิดอีกแล้วคุณผู้ชมเป็นคนร้าย

หน้ารถสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ

น่าจะเป็นฝีมือคนเดิมนี่แหละ
พันธุ์ตำรวจตรียุทธนาดวงกล้าสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสเกต
ตรวจสอบเหตุที่มีคนร้ายทุบกระจกรถกระบะ
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง
สภาพรถเนี่ยนะคะกระจกหน้าถูกหินทุบจนแตกร้าว

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง
เจ้าของรถคือนายอรุณเรืองศรีค่ะ

เล่าให้ฟังบอกว่าเย็นเมื่อวานเนี่ยจอดรถคันนี้เอาไว้
แล้วก็ขับรถตู้ของสำนักงานไปรับคณะ
ที่จะมาร่วมต้อนรับพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่
พอเสร็จภารกิจกลับมาในช่วงค่ำค่ะ
ก็ปรากฏว่าเห็นรถตัวเองเนี่ยถูกทุบถูกทุบกระจกไปแล้ว
ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบจากสถานที่

ดูไปดูมายังไงก็บอกว่าคล้ายกับ
หนุ่มวัยรุ่นวัยยี่สิบปีที่ได้ฉายาว่าลูกเทพ

สำนักงานเขตแห่งนี้มากกว่า เก้า คัน
เพื่อจะประชดแม่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเขตเหมือนกัน
เพราะว่าแม่ไม่ยอมให้เงินไปซื้อรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ค่ะ

ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อความชัดเจนอีกครั้ง
ว่าเป็นฝีมือของใครกันแน่
ไม่ได้บิ๊กไบท์แต่ว่าไปทุบรถชาวบ้านนะฮะ
เคยบอกด้วยว่าจะทุบสิบคันทุบไปเก้าแล้วอะ